พิธีกรรมงานศพที่หาชมได้ยากแต่ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้วายชนก่อนนะ
แต่คุณเคยเห็นไหมงานศพแบบนี้ครับ

ขณะที่ลูกหลานและญาติญาติเนี่ยกำลังเคลื่อนศพของคุณตาสำริดพิษเพ่งอายุเก้าสิบเอ็ดปี
ท่านเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคชรานะครับ
นำร่างของท่านไปใส่เอาไว้บนเกวียนแล้วก็ลากออกจากบ้าน
บ้านพักเลขที่หนึ่งห้าห้าหมู่หกที่บ้านหนองยางตำบลตรำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
ดูพิธีกรรมของเขาไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้
เอาจริงนี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันนะครับจริงค่ะ
เขาบอกว่าเคลื่อนไปเพื่อทำพิธีชาปนกิจที่วัดโพอุดมจริยาราม
ห่างจากบ้านของคุณตาเนี่ยประมาณสักสามกิโลเมตร
เขาบอกว่าในหมู่บ้านแห่งนี้ยังคงอนุรักษ์ประเพณีที่สืบกันมาตั้งแต่โบราณ

แต่ส่วนใหญ่ก็จะนำศพใส่รถยนต์ไปแห่มากกว่านะเพื่อความสะดวกแต่ชาวบ้านที่นี่บอกว่าอยากจะอนุรักษ์ประเพณีโบราณนี้เอาไว้ซึ่งมันก็มีน้อยลงจริงๆนั่นแหละเพราะว่าทุกวันนี้ในหมู่บ้านเองนะก็เริ่มใช้รถแห่ศพด้วยแต่ถ้าหากว่า
ผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้สูงอายุ ก็จะใช้เกวียนเนี่ยแห่ไปเผา
แล้วก็เวียนรอบเมนสามรอบ ก่อนที่จะนำศพขึ้นไปบนเมนเผาศพนะครับ
เพื่อส่งวิญญาณให้ไปสู่พบภูมิที่ดีก็ทำให้นึกถึงประเพณีโบราณ
แต่ก่อนก็ใช้เกวียนอย่างนี้เนี่ยแหละครับในการขนย้ายต่างรวมไปถึงการขนย้ายศพด้วยนะครับ
ให้ดูกันนะประเพณีโบราณแบบนี้และอย่างที่บอกฮะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้วายชนด้วยนะครับ เอาล่ะ